ขีดเส้นใต้เมืองไทยคุณสุภาพคลี่ขจายกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
วันนี้จะพามาดูความคืบหน้าของโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
ซึ่งรัฐบาลมุ่งหวังนะครับว่าจะให้พื้นที่นี้
อนาคตเป็นแหล่งเงินทุนในการลงทุนหลักของประเทศ
แล้วก็เชื่อมโยงไปยังกัมพูชาแล้วก็จีนต่อไปนะครับ

ทุกวันศุกร์ผมพยายามจะรวบรวมคำถามที่แฟนๆรายการขีดเส้นใต้

อย่างวันศุกร์เนี่ยมีคนถามมาเรื่อง
เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก

เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกที่นายกออกทีวีหลายรอบ

ถ้าจะตอบสั้นๆง่ายๆก็ตอบว่า

แล้วกลายมามีท่าเรือน้ำลึก

อุตสาหกรรมปิโตรเคมีทั้งหลายเกิดขึ้น

นี่คือโปรเจกต์ที่เรียกกันว่า

ฉะนั้นวันนี้จะขอคำตอบกับคนที่เกี่ยวข้อง
ในสถานะสถานะหนึ่งเป็นผู้ว่าการนิคม

เพราะว่าการจะตั้งโรงงานทั้งหลายอุตสาหกรรม

เป็นฝ่ายเลขาอยู่ในคณะกรรมการชุดใหญ่
ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
แล้วก็ได้มอบหมายให้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
ก็จะตอบคำถามได้ดีที่สุด
กระชับและจะได้คำรู้ความรู้
ดอกเตอร์วีรพงษ์ชัยเพิ่ม

ก็มีสอง นิยามนะครับ
ใช้คำว่าระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก
มีอะไรอยู่ในโครงการนี้ก่อนที่จะทำให้คนได้ฉายภาพให้คนเข้าใจว่า มันคืออะไร
ครับถ้าเกิดจำได้เมื่อประมาณ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ในยุคที่เรียกกันว่ายุคโชติช่วงชัชวาล อ่า
เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออก
ในวันนั้นรัฐบาลนะครับได้กำหนดยุทธศาสตร์ว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเรามีแก๊สธรรมชาติที่อ่าวไทย
ก็เอาท่อแก๊สมาขึ้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกที่มาบตาพุด
ก่อให้เกิดฐานการผลิตที่เป็นอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขนาดใหญ่ของประเทศเกิดขึ้น
มีท่าเรือน้ำลึกที่มาบตาพุดเกิดขึ้น มีอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออกที่แหลมฉบัง อืม
มีท่าเรือน้ำลึกที่แหลมฉบัง อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับ
วันนี้ผ่านไป สามสิบห้า ปีเศษเนี่ยในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยได้กลายเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของประเทศไทย
แล้วก็ในระดับภูมิภาคอาเซียน คือเรา มีเรียกว่าฐานการผลิตทางด้านปิโตรเคมีลำดับห้านะครับของเอเชียอืม อืม อืม
เรามีฐานการผลิตประกอบรถยนต์นะครับอยู่ในประมาณลำดับที่ สิบ ของโลก
ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้รัฐบาลวันนี้ต้องการเน้นการพัฒนาพื้นที่

ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงใช้นวัตกรรมเนี่ย

ที่จะต่อยอดไปยังปลายน้ำได้มากที่สุด

มีอยู่แล้วท่าเรือน้ำลึกมีอยู่แล้วอะไรต่ออะไรอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่จะใช้มาเป็นอะไรเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตมีอยู่ตรงนั้นแล้ว ครับเรียนว่าวันนี้โครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย พร้อมมากนะครับมีท่าเรือน้ำลึกมี สนามบินและก็กำลังจะสร้างใหม่ที่อุตภเปาด้วย ตอนนี้ สิ่งที่กำลังจะ เชื่อมโยงใหม่เข้าไปคือรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่ สนามบินที่อุตภเปาท่าเรือน้ำลึกที่สัตหีบแล้วก็ต่อยอดที่ท่าเรือแหลมฉบังกับท่าเรือมาบตาพุดเฟสที่สามด้วยครับ อ่า อ่า อ่า ฮะ อืม อ่าอ่า ฮะโครงการนี้พื้นที่ตั้งเนี่ย
จะอยู่ตรงไหนชลบุรี ฉะเชิงเทรา ระยองหรือยังไง
ครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ในเบื้องต้นเนี่ยเขาได้แรงเงาไว้สามจังหวัด อ่าอ่า

แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าใครมาอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ
ที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ได้รับการส่งเสริมการลงทุน
ต้องมีการประกาศเป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ
เป็นวงย่อยๆที่อยู่ในพื้นที่แรงเงาข้างต้น
และในวงย่อยๆเวลาจะประกาศเนี่ยก็ต้องดูว่า
มีผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ฮะ

ถึงจะได้รับสิทธิประโยชน์ได้ รับการอนุมัติอนุญาตอืม

ผู้ว่าลองฉายภาพหน่อยถ้าโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์
มันจะเป็นอะไรเป็นเมืองอุตสาหกรรมใหญ่ขึ้นมา
เพิ่มเข้ามามากกว่าที่เป็นอยู่ยังไง
ครับก็เรียนว่าในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ในทางนโยบายเนี่ยได้มองไว้ว่าเราต้องการสร้างให้เกิดการลงทุนหลักๆอยู่ สี่ เรื่องนะครับ
เรื่องที่หนึ่งก็คือการสร้างฐานการผลิตสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย
อุตสาหกรรมเป้าหมายเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถขายสินค้าจำนวนน้อยแต่ราคาสูงขึ้นได้
เพราะจะเป็นสินค้าที่มีนวัตกรรม เช่น ยานยนต์ไฟฟ้า เช่นหุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะครับ อ่าฮะฮะ
กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวกกับทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นระบบรถไฟความเร็วสูง ท่าเรือน้ำลึก
ที่จะทำให้ไทยเนี่ยสามารถเป็นฐานการส่งออกและรวบรวมกระจายสินค้าเนี่ยของอาเซียน นะ อืม
โดยใช้ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเป็นแหล่งที่ดึงดูดสินค้าเข้ามาจากกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย อืม
กลุ่มที่สามนี่ก็คือกลุ่มของการพัฒนาสนามบินและท่าเรือที่อุตภเปา

ก่อให้เกิดอุตสาหกรรมซ่อมสร้างอากาศยาน
ศูนย์กลางทางการแพทย์เป็นต้น เนี่ยนะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือการสร้างเมืองใหม่ อืม อืมอืม
รองรับคุณภาพชีวิตของคนที่มาทำงานในพื้นที่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรด้านพลังงาน อืม
ทั้งหมดนี้ จะไม่ต้องกังวลเรื่องมลพิษมลภาวะเหมือนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยคนเขาหวาดผวา ไม่ใช่แล้ว ครับ

กระบวนการทางด้านการดูแลด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยยังคงเป็นไปตามมาตรการอย่างเข้มงวดที่รัฐบาลกำหนด
เพียงแต่ว่าอำนวยความสะดวกในเรื่องของการลดขั้นตอนให้รวดเร็วพิจารณาเร็วขึ้นเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีการยกเว้นผ่อนปรนใดๆทั้งสิ้น
นอกจากนี้แล้วเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าชุมชนจะได้รับประโยชน์อะไรที่เขาอยู่ในปัจจุบัน
ก็จะต้องมีการ ทั้งทำความเข้าใจนะครับแล้วมันมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีขึ้น
เช่นโรงพยาบาลสถานศึกษาเนี่ยจะต้องเป็นระดับสากล
การเดินทางก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้กับคนในพื้นที่อืม
มีกองทุนครับเป็นระบบกองทุนที่จะเอาเงินจากคนที่ได้จากการลงทุนเนี่ย
เอาไปดูแลชุมชนที่อยู่โดยรอบไป พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เขาเอาไปเยียวยาอืม
ผลกระทบที่เขาได้รับจากการที่ ถ้าจำเป็นจะต้องมีการโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยครับ ครับ
นายกเนี่ยให้ความสำคัญกับโปรเจกต์นี้มาก รู้สึกว่าตั้งแต่เป็นรัฐบาลมาสองปีครึ่งเนี่ย
นายกจะเน้นโครงการนี้คล้ายๆว่าเป็นโครงการพระเอกของรัฐบาลนี้
ถ้าโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้เห็นรูปร่างว่า
เอาละ เราจะมีเขตเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมาในภาคตะวันออก

คือวันนี้แผนเบื้องต้นเนี่ยนะครับคือแผน ห้า ปีแรก
ปีแรกเนี่ยจะต้องบรรลุในเรื่องโครงการหลักๆเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสนามบินที่อุตภเปา นะครับ อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็วางแผนไว้ว่าจะสามารถเปิด ดำเนินการได้สมบูรณ์มากขึ้น ฮะ ฮะ
ต่างๆนะครับ เพราะ ฉะนั้นถ้าว่าไปแล้ว สาม ปีแรกเนี่ยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็จะสามารถบรรลุผลได้ ฮะ
การนิคมก็เตรียมพื้นที่นิคมที่จะรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายไว้แล้ว
เพราะฉะนั้นถามว่าในช่วง ห้า ปีแรกที่เขาวางกันไว้ในระยะแรกเนี่ย
จะก่อให้เกิดการลงทุน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับ หนึ่งจุดห้า ล้าน
ครับคือวันนี้ปัญหาคือรัฐบาล ประเทศไทยเรานะครับที่ใช้คำว่าติดกับดัก
เป้าหมายคือทำยังไงจะกระโดดให้ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม
ก็จะต้องมีหลาย ๆ เครื่องจักรแต่เครื่องจักรหนึ่งที่สำคัญเนี่ย
เพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เศษ
ก่อให้เกิดการจ้างงานเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน อัตราต่อปีนะครับ

ครับก็จะมีการจ้างงานคนในประเทศ
ก่อให้เกิดการประหยัดด้านการขนส่งโลจิสติกต่างๆเนี่ยนะครับ
ทำให้เราสามารถลดต้นทุนไปสู้กับตลาดโลกก็ได้
ทำให้ต้นทุนสินค้าเราถูกลงเนี่ยนะประมาณสี่แสนล้านบาทต่อปี
ตอนนี้ศูนย์กลางหรือว่าไข่แดงของโครงการเนี่ย
ในสามจังหวัดนี้ อยู่ตรงไหน

คือคงไม่ได้เป็นรวมศูนย์อยู่ที่เดียวนะครับ
แต่ว่าเขาใช้คำว่าระเบียงก็คือ
มันจะเป็นลักษณะ ของเป็นระเบียงพาด ผ่านนะครับ อ๋อฮะฮะ
เป็นเส้นยาวเนี่ยนะครับ ฮะ อืม ไม่ไม่

ครับคืออย่างกลุ่มของอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ
วันนี้เนี่ยก็คงจะเห็นว่ามีการกระจุกตัว
อยู่ตามแนวถนนที่เรียกว่าถนนสาย
สามสามหนึ่ง ตั้งแต่ฉะเชิงเทรามาจนกระทั่งถึงสัตหีบ อ่าสามสามหนึ่ง

ครับนอกจากนี้แล้วเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้น เมืองใหม่จะเกิดขึ้น
อันนี้ก็คงจะต้องไปสัมพันธ์กับระบบระบบราง
คือรถไฟความเร็วสูงที่จะวิ่งเข้ามาในพื้นที่
ก็คงจะต้องมีเมืองท่านนายกอยากจะเห็นรถไฟวิ่งเข้ามาบานเป็นเมืองจุดหนึ่งวิ่งต่อไปบานเป็นเมืองอีกจุดหนึ่ง คนก็จะได้ไปอาศัยอยู่กันได้นะครับอ๋อครับครับเอาละ นี่คือคำตอบ
ที่ชัดเจนว่าระเบียงเศรษฐกิจ

เสร็จแล้ว ฉายภาพให้เห็นว่า
มันจะเกิดประเทศต่อประเทศชาติยังไง
ฉะนั้นก็นี่คือตอบคำถามของแฟนรายการขีดเส้นใต้
ผมคำว่าคิดว่าเป็นคำตอบที่ชัดเจน
ส่วนความคืบหน้าหลังจากนี้
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเอาถามมาใหม่
ผมจะไปขอคำตอบของคนที่เกี่ยวข้อง
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการนิคม
อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดรวีรพงษ์ชัยเพิ่ม
ขอบคุณท่านผู้ว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ